ลองนึกดูว่าถ้าเป็นช่างของอู่แห่งนี้จะรู้สึกยังไงคุณผู้ชมฮะ
คือได้ซากรถมาคันหนึ่งก็ทำการรื้อชิ้นส่วน
ไม่ได้เจอแค่ชิ้นส่วนรถยนต์นะสิชิ้นส่วนมนุษย์
อันนั้นเนื้อเฉยอันนั้นเป็นเนื้อที่เสียแล้วขูดออกก็ได้
เก็บเล็บเก็บอะไรมาให้หมดเป็นนิ้วเท้าเขาเนี่ยที่ว่าเท้าขาดอะ
เข้าใจไหมคุณผู้ชมเข้าใจไหมดอมน้ำแข็ง
คือกู้ภัยเขาเห็นทุกวัน อันนั้นเนื้อเฉ ครับ
เฉยนึกเฉย เก็บเก็บเล็บมาด้วยเอานิ้วที่ขาดเอามา
พี่แต่เราไม่ได้เจอทุกวันน่ะ

ช่างของอู่แห่งนี้ครับอู่ช่างบอลสีเทพที่เพชรบูรณ์เนี่ยคุณผู้
ก็ได้ซากรถคันนี้มามันไปอยู่ตรงพรมอะ
พรมใต้ที่นั่งของคนขับคุณผู้ชม

รถคันนี้ประสบอุบัติเหตุมา โอ้เหรอ
เป็นกระบะสีดำทะเบียนกไก่ททหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ลบบุรีครับ

โอ้โหก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตรวจสอบครับ
แล้วก็รถเธอไปชนราวสะพานเมื่อแปดมิถุนายนที่ผ่านมา

ขับเนี่ยตัวคนขับกระเด็นออกนอกตัวรถ

เท้าขวาเธอขาดครึ่งนะคุณผู้ชม
แล้วเธอไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ

น้าของเจ้าของ อู่ค่ะ คุณชัยวัฒน์สวนภู น้อยบอกแบบ นี้ ว่าเออประตู ออกแล้ว ก็เลย เปิด อันนี้
ซื้อซากรถคันนี้มาหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
ไม่ได้ มี รางอะไร บอกเหตุเลย พอเปิดออก ก็ก็เห็น เอ๊ะมัน เป็นนิ้ว
มารื้อซาก เจอเนี่ยเจอนิ้วเท้า นิ้วแต่มันมีเล็บ ก็เลยว่านิ้วคน เนี่ย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเจออะไร ด้วยรู้ไหมแต่มันไม่มี

ลอตเตอรี่เก่าเลขท้ายสี่ตัว
แล้วเลขท้ายสี่ตัวนี่ที่พี่เขาถืออยู่เนี่ยนะ
ตรงกับทะเบียนรถหนึ่งเจ็ด
อะไรศูนย์สี่ ใช่ อ๋อทะเบียนหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ลพบุรี

นี่แหละแล้วเขาก็เลยเจ้าของรถคงซื้อติดไว้แหละ
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุค่ะ
ไม่มีนะมันแต่แต่พูดถึงเนี่ย
เหมือนพรุ่งนี้เมื่อวานนี้ก็วันพระเนาะ
ทำนองเหมือนเขาอยากให้เราเจอหรือเปล่าอะไรทำนองนี้
อยากให้เราแบบเออ เอาชิ้นส่วนของเขาไปให้ครบอะไรแบบเนี้ย
ทะเบียนรถน่าจะซื้ออยู่ น่าจะซื้ออยู่

เป๊ะเลยหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ อันนี้น่าจะ
เป็นเจ้าของรถซื้อไว้ใช่ไหม ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ
ชิ้นส่วนชิ้นส่วนส่วนเท้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ก็ถูกนำไปมอบให้หลวงพ่อที่วัดหนองไฮ
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของต่อไป

นี่นะฮะเลขในลอตเตอรี่นะครับเผื่อใครอยากได้